คุณผู้ชมฮะวันนี้วันสำคัญวันคล้ายวันสวรรคต
แล้วก็พวกเราจะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ซึ่งวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยภริยา
เป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนตร์
บริเวณท้องสนามหลวงและตักบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารูป
โดยมีคณะรัฐมนตรีส่วนราชการภาคเอกชน
รวมทั้งนางสาวพินทองทาชินวัฒน์คุณากรวง

หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับและประชาชนร่วมในพิธีด้วยครับ

เนื่องในวันนมมินทรมหาราช
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนะกาธิเบศ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรมนาศบพิษนะครับหรือในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับ

ได้ไปวางพวงมาลาพระบรมราชานุสาวรี
หลวงรัชกาลที่เก้าณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องจากวันที่ สิบสาม ตุลาคมปีนี้
เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบเจ็ดปี
หรือสัตมวัตรของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าวันนวมินทรมหาราช
โดยกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี
เป็นวันณมมินทรมหาราช

มหาราชรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่นะครับ
และสำนักพระราชวังนะครับเปิดให้ภาครัฐภาคเอกชน
กรและประชาชนได้วางพวงมาลา
และกราบถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรี
หลวงรัชกาลที่เก้าไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคม
ในโอกาสนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานอาหารและน้ำดื่มมอบให้แก่ประชาชนด้วยนะครับ
แล้วก็วันนี้ในหลายพื้นที่นะฮะประชาชนก็ร่วมในการทำความดี
ทำบุญตักบาทกันตั้งแต่ช่วงเช้าทั่วทั้งประเทศด้วยนะครับ

ก็เลยใช้วันนี้นั่นแหละในการแจกก๋วยเตี๋ยว
ให้กับคนได้อิ่มกันทั้งวันเลยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศนี่คุณผู้ชมให้เห็นที่ร้านใช่ค่ะ คนเขาก็ไปรอกัน คนเยอะเลยนะ
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าตั้งใจมากเลยนะ

แจกฟรีและคนที่ใจดีเจ้าของ ร้านก็ คือเอาโบกมือ หน่อยโบ
นายจักรพันธ์เลิศนรงศิลป์
ก็ต้อนรับลูกค้าแล้วก็เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว

เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงราชการที่เก้า
ก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทีนี้ก็เลยถือโอกาสช่วยเหลือสังคม
อยากให้คนมีข้าวมีอาหารอิ่มไปอีกหนึ่งวันค่ะ

ก็คือความสุขใจที่ได้เป็นคนให้นะ
ยิ่งให้ยิ่งได้เป็นการทำกุศลทำบุญร่วมกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วที่บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านพ่อเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปนะ
เขาเป็นต้นตำรับลูกชิ้นปลานะคุณ
ได้รับการถ่ายทอดสูตรมาจากคุณพ่อ
คือโอ้โหเจ็ดสิบกว่าปีแล้วคุณพ่อเนี่ยมีร้านแปะเตียง

แล้วลูกเนี่ยก็เลยเอามาเปิดขายอยู่ที่เทศบาลเมืองมหาสารคามนั่น
บอกว่าต้องการสืบทอดอาชีพของพ่อ
ทำมาหากินเลี้ยงตนมาจนเติบใหญ่นะฮะ
จนถึงทุกวันนี้ก็เลยตั้งชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านพ่อ

วันเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็เลยทำความดีแล้วก็ส่งต่อความดีกันแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในวันสำคัญวันนี้นะครับ